ซึ่งที่บริเวณหน้าศูนย์ราชการอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะ

ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรนั้นนะครับ
ติดตามได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย

รายงานสดมาจากที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

ชิญ ค่ะ เชิญครับ ขอบคุณคุณสืบสกุลคุณอาริยาแล้วคุณผู้ชมนะครับ

บริเวณศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ

บริเวณจุดที่มีวัตถุระเบิดเกิดขึ้น

ดูสถานการณ์แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
ต้องบอกว่าจุดที่ผมยืนรายงานณขณะนี้
เป็นบริเวณทางเข้าของศูนย์ราชการอาคารบี
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่พบลูกระเบิดจุดที่๑

ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยจุดที่สามแล้วก็จุดที่สี่

ได้มีการเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าทางเข้าของกองบัญชาการกองทัพไทย
บริเวณตรงกลวยสีส้มตรงนู้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเก็บกู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเข้าไปตรวจสอบแล้วเช่นเดียวกันครับ

เดี๋ยวผมขอไล่เลียงเหตุการณ์เป็นไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
ก็คือช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีเนี่ย
มีวัตถุระเบิดเป็นวัตถุต้องสงสัยนะครับ
บริเวณศูนย์ราชการอาคารบีตามที่มีการแจ้งไปเมื่อครู่นะครับ

ซึ่งถูกซุกซ่อนอยู่ในบริเวณกระถางต้นไม้
อยู่ในระหว่างการตรวจของเมื่อเช้านี้ต่อมาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปิดกั้นพื้นที่ทั้งฝั่งทางเข้าแล้วก็ฝั่งทางออกเพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับ
แล้วก็มีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเขาเล่าว่าระเบิดลูกแรกเนี่ยดังขึ้นเมื่อประมาณหกนาฬิกา
และต่อมาครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดระเบิดลูกที่สองอยู่ที่ฝั่งทางออก
แล้วก็ลูกระเบิดลูกที่สามเกิดขึ้นในช่วงเวลาเก้านาฬิกาครับ
อยู่ที่บริเวณ ทางเข้าทางเชื่อมระหว่างทางที่จะไปกองบัญชาการกองทัพไทย

แล้วก็จุดที่สี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างของประตูทางถนนที่จะออกสู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยโดยเหตุระเบิดทั้งสี่จุดที่ถูกพบนะครับ
สามารถเข้าเคลียร์พื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยชนิดของระเบิดทั้งหมด
มีรายงานว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่คาดว่าใช้ระบบการตั้งเวลาในการจุดระเบิดนะครับ

ต้องบอกว่าผู้ไม่หวังดีที่มาก่อเหตุลอบวางระเบิดที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสรุปยืนยันแน่ชัดแล้วนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่นี่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่ผมได้มีการนำเรียนไปนะครับ
สถานการณ์ตอนนี้แม้จะเคลียร์เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
แต่ทางเจ้าหน้าที่เองยังคงไม่มีการปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องมีการกระจายกำลังของเจ้าหน้าที่
ทั้งสี่มุมของศูนย์อาคารบีนะครับแล้วก็รวมไปถึงบริเวณทางเข้าทางออก
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดการจราจรให้ใครได้ผ่านเข้าผ่านออกนะครับ
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบเหตุการณ์เบื้องต้น
แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในช่วงบ่ายเนี่ย
จะมีการประชุมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะเดินทางไปประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการสั่งการเกี่ยวกับเรื่องนี้
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ศูนย์ราชการอาคารบี
ผมณัฐพงษ์เรศสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ